ธนาคารแห่งประเทศไทยก็อนุญาตให้ธนาคารออมสิน และก็ธนาคารกรุงเทพ
เปิดรับแลกธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระมหาพระปรมินทรมหา
ภูมิพลอดุลยเดชอีกรอบกว่า หนึ่ง ล้านฉบับนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
นอกจากนั้นแล้วก็ยังเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อในเรื่องของการออกธนบัตรใหม่ครับ
นายวิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เปิดเผยถึงการออกหนังสือ
ประกาศแจ้งให้ประชาชนคลายความกังวลธนบัตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
เพื่อสร้างความเข้าใจป้องกันการตื่นตระหนกแล้วก็ติดตามการแอบอ้าง
หลอกลวงประชาชนในการออกธนบัตรหมุนเวียนแบบใหม่
นอกจากนี้ยังต้องการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับว่า
ธนบัตรปัจจุบันสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายโดยไม่มีกำหนด
แม้มีการออกธนบัตรแบบใหม่ในอนาคตก็ยังสามารถใช้ธนบัตรแบบเดิมร่วมกันต่อไปได้
ส่วนธนบัตรที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพัน
อยู่ระหว่างตรวจสอบรุ่นและจำนวนของธนบัตร โดยมี สอง ส่วนคือส่วนของธนาคารพาณิชย์ที่เบิกไปก่อนหน้านี้
ซึ่งยังเหลืออยู่และอีกส่วนอยู่กับธนาคารแห่งประเทศไทย
ธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พันศา มีจำนวนมากเกือบล้านฉบับ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบจำนวนเพื่อเร่งกระจายธนบัตรที่ระลึกออกมาในตลาดเพิ่มขึ้นเพื่อลดการเก็งกำไร
ขณะนี้ก็ได้อนุญาตให้ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงเทพนำมาเปิดแลกอีกครั้งรวมกว่า หนึ่ง ล้านฉบับในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
โดยธนาคารออมสินได้รับธนบัตรที่ระลึกเพิ่มเติมอีก สองถึงสาม แสนฉบับ มีเฉพาะชุดธนบัตร หนึ่ง ใบชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท พร้อมแผ่นพับเป็นซองใส่ธนบัตรให้แลกชุดละ สองร้อย บาท
โดยจะนำมาเปิดให้แลกในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ และสาขาธนาคารออมสินทุกแห่งทั่วประเทศ
สำหรับธนาคารกรุงเทพนะครับก็จะเปิดให้แลกธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท ให้แลก สองร้อย บาทจำนวน แปดแสน ฉบับ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
ที่สาขาของธนาคารในกรุงเทพและปริมณฑลครับ